นางระดาวันวงศรีวงโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
ก็ชี้แจงนะครับว่าพักเพื่อไทยตอนนี้
ยังไม่มีข้อสรุปเรื่องการเสนอชื่อ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์
ขณะที่แกนนำของพักอยู่ระหว่างการหาบรือกับเจ็ดพัก

เมื่อได้ข้อสรุปว่าจะเสนอชื่อใคร

ทั้งนี้มีรายงานนะครับว่าในการประชุมแก่นำพักเพื่อไทย
ได้มีการพูดคุยถึงการปรับแผนสู้
ในการโหวตเลือกนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งก็มีการเสนอชื่อนายชัดชาติสิทธิพันธ์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
ให้เจ็ดพักร่วมโหวตชิงตำแหน่งนายยกรัฐมนตรี
ตอนนี้ก็ต้องดูท่าทีของเจ็ดผู้ร่วมลงศัตยบัน
ว่าจะมองกันไปในทิศทางไหนอีกนะครับ
ส่วนพักประชาธิปัตย์ที่เมื่อวานนี้นะครับ
ไม่ได้มีการประชุมแล้วก็ไม่ได้มีการแถลงใด
เพราะว่าอ้างบอกว่าพลังประชารัฐ

ทีนี้การประชุมของประชาธิปัตย์มันก็เลยเริ่มไม่ได้
ก็เลยเลื่อนออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดนะครับ

พลังประชาบรัฐยังไม่มีความชัดเจนในเงื่อนไขการร่วมรัฐบาล
ก็มีความเห็นจากนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการภักดิ์เพื่อไทย
โพสต์เฟซบุ๊กถึงความไม่ลงตัวในการเจรจา
จัดตั้งรัฐบาลของภักดิ์พลังประชารัฐ
และที่เลวร้ายกว่าก็คือถึงขั้นมีการกล่าวอ้างว่า
จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย

อย่างที่อาจารย์สุภาพคลี่ขจายได้วิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
จึงอยากเรียกร้องให้พักที่เคยได้รับผลกระทบ
จากกติกาของผู้มีอำนาจ
มาร่วมผนึกกำลังกันกับฝ่ายประชาธิปไตย
เพื่อตอบรองผลประโยชน์ให้กับประชาชน
ต่อรองนี่ไม่ต่อรองให้กับพักใดพักหนึ่ง

ถึงวันนี้ก็ยังไม่สาย
สิ่งที่คุณเคยให้สัญญากับประชาชนไว้
เคยสาบงสาบานเคยว่าอะไรเนี่ย
มาอยู่ทางฝั่งนี้เรายังรับกันได้อยู่
ก็เป็นช่วงจังหวะที่ทางเพื่อไทยเขามีความเคลื่อนไหว
หลังจากที่ข่าวพลังประชารัฐ
กับประชาธิปัตย์ไม่ลงตัวนะครับ

นำโดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักนะครับ
ได้นัดแถลงสื่อถึงสถานการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
เวลา สิบสองนาฬิกาเที่ยงตรงที่ผ่านมา

เพราะว่าสื่อไปอยู่ที่พักเยอะมาก
รวมถึงสื่อของไทยรัฐทีวีของเราด้วย
ถ้ามีความคืบหน้าอัปเดตมาแบบกระทันหันทันด่วน
เดี๋ยวเรารีบอัปเดตให้ทราบเลยนะครับ ใช่ค่ะ